ดิฉันขอประเดิมคนแรกก่อนพาไปดูเมนูแซ่บๆนะที่ต้องบอกว่าเมนูนี้เนี่ยคนธรรมดาธรรมดาทั่วไปทานไม่ได้นะต้องเป็นคนชั้นสูง
สอย ไปค่ะ นี่ไง สูงจริง สูงสอย ต้องเป็นคนชั้นสูง
ตัวสูงก็อาจจะช่วยได้บ้างนะคะแต่ว่าถ้าไม่สูงจริงเนี่ยนะคะก็จะสอยไข่มดแดงลงมาไม่ได้
เห็นไหมต้องใช้ทักษะมากนะในการที่จะถือไม้แล้วก็แห่เข้าไปที่รังไข่มดแดงพอได้ใส่กระสอบมาก็มาเทใส่ถาดแบบนี้แหละค่ะ
เยอะแยะแล้วก็ต้องมีการร่อนมันออกร่อนแม่แม่มดแดงมันออกไปให้เหลือแต่ไข่เพียวน่าทานจริง
ต้องบอกว่าไข่มดแดงเนี่ยเป็นอาหารของของชาวอีสานที่นิยมกันแล้วเดี๋ยวนี้นั้นนิยมไปทั่วประเทศไทยเลยทีเดียว
เขาบอกว่าหนึ่งปีมีแค่หนึ่งครั้ง โดยชาวบ้านในพื้นที่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยเขาบอกว่าใช้เวลาว่างออกมาหาไข่มดแดงไปขายเป็นรายได้เสริม
ครับ เมนูสำหรับการนำไข่มดแดงไปทำที่นิยมสุดๆนะคะก็คือเมนูห่อหมกผักหวานไข่มดแดง
มาปรุงรสเด็ดมาสดแบบนี้โอ้โหพูดเลยว่ายอมค่ะ
ยอมจ่ายเพื่อที่จะซื้อเมนูอร่อยนี้ สาดูสิยอดผักหวาน สดๆอะคุณผู้ชม
เลยนะค่ะแล้วราคาเนี่ยคุณผู้ชมก็ถือว่าสมเหตุสมผล
เพราะว่ามันมาจากธรรมชาติตอนนี้ผักหวานกิโลกรัมละสองร้อยบาท
โอ้โหไข่มดแดงยกให้เลยค่ะราคาสูงถึงสี่ร้อยบาทต่อกิโลกรัม
ก็ต้องยอมอะ ค่ะหายากด้วยแหละมันก็เป็นช่วงฤดูกาลด้วยนะคะ
ไปดูวิธีการทำบ้าง พอวัตถุดิบได้มาพร้อมแล้วนะคะเออดีดีดี ครับ
สำหรับเมนูห่อหมกผักหวานไข่มดแดงก็คือต้องเริ่มจากการนำแป้งข้าวเหนียว
มาผสมกับเครื่องปรุงรสนะฮะจากนั้นนะคะก็ใส่น้ำกะทิ
คนเข้าไปให้มันพอข้นเสร็จแล้วก็ไปตั้งเต่าโอ้โหเห็นแค่นี้
แล้วก็น้ำลายสอนะคะเคี่ยวเคี่ยวให้เข้ากัน
พอมันงวดได้ที่แล้วนะคะก็นำลงจากเตาพักไว้ให้เย็น
จากนั้นคุณผู้ชมค่ะก็นำผักหวานเนี่ยใส่ลงไป เอาแบบนี้เลยเหรอ
สดมาเลยแบบนี้ค่ะและปิดท้ายด้วยพระเอกของเรา แล้วไข่มดแดงอะ
ใส่ลงไปเลยคนให้เข้ากันคนให้เข้ากันคลุกเคล้ากันเข้าที่แล้วเรียบร้อย
อันนี้ก็ปรุงรสนะคะจากนั้นคุณก็จะต้องนำทั้งหมดที่เราผสมกันเข้าที่แล้ว
ก็นำไปนึ่งครับค่ะเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชม
อดใจรอแป๊บเดียวพอมันสุกแล้วกลิ่นหอมของใบตอง
ผักหวานสดไข่มดแดงสดโอ้โหเอ็ด
บางคนอาจจะรู้สึกแบบไม่มั่นใจว่ามันเป็นไข่มดแดง
เป็นไข่แมลงอาจจะกินได้ไหมอร่อยหรือเปล่า
ต้องบอกว่าเขาล้างสะอาดทำความสะอาดดี

เอาขึ้นมาแล้วเปิดออกอะอยากเห็นในหมกเป็นยังไงอะ

มาแล้วมาแล้วเปิดมาปุ๊บนี่ไข่มดแดง หลายตัวเลย
เอาข้าวเหนียวมาปั้นหนึ่งมา อยากจ้ำแล้วเนี่ย
แนะนำเลยเอาเมนูแซ่บนี้ใครอยากทานรีบไปเปิดเลยจ้า
ไปจ้าเชิญจ้าเมนูชั้นสูงของคนที่เราเนี่ยทานได้
เป็นเมนูแซ่บที่โอ้ยบอกเลยว่าหยุดไม่อยู่จริง
ปีนึงมีกินครั้งเดียวแต่ทานของขาวแล้วขอเสิร์ฟ